ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกันเลยดีกว่า
ด้วยมวยคู่ที่หนึ่งกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ Fighting of the blue corner from

คนนี้มาจากอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ
คนนี้นะครับชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ไฟต์ชนะ หกสิบห้า ไฟต์
เสมอสามไฟล์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟล์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมครับ
ช่องไทยรัฐถ่ายทอดสดความมันอย่างนี้กับแฟนรายการได้ชมตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ไทยรัฐช่องที่ สามสิบสอง ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าคอนเซ็ปต์ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
มวยมันดูฟรีการันตีมีน็อก
และหากท่านผู้ชมครับ สนใจติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์วันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

และครับหากท่านผู้ชมที่สนใจจะเดินทางเข้ามารับชมกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ความมันแบบสดๆแบบนี้ครับ
ได้ที่เวทีมวยมนตรีมนตรีสตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้าครับ
ทางทีมงานเนี่ยเปิดให้รับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์ครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงครับ

ครับหรือว่าในซอยโพแก้วนะครับจำกันง่ายๆครับมนตรีสตูดิโอ
และไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับครั้งที่เก้าครับ
เราเดินทางมาถึงตอนนี้ต้องบอกว่ามันทุกสัปดาห์ครับ
และคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรศิลาชากี้บ็อกซิ่งยิมหรือว่า
ศิลาเพชรชอสามพี่น้องครับจะเจอกับอภิวัตรสอสมนึก
คู่รองครับรัฐพลเกียรติพลทิพย์ครับ

และคู่ค้ำครับศรีสุขสอดำเนินครับ
จะประทะกับหนึ่งสยามอาชาสยามมวยไทย
หรือว่าหนึ่งสยามสประสบโชคครับ
และเปิดหัวครับมันแน่นอนครับหกสิบห้ากิโลกรัมครับรุ่นน้าเจอกับรุ่นหลานครับโรเบิร์ต
จอชัยวัฒน์ในมุมแดงครับจะเจอกับไอหินค่ายแสนสุขยิม ทางด้านไอหินนี่ชื่อจริงชื่อนายเอกรัตน์หงสสาครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวัยสิบเก้าปี
จากค่ายมวยแดงเขาทรายครับ
ส่วนมุมแดงครับนักชกรุ่นน้าวัยสามสิบเจ็ดปี
จากสี่คิ้วนครราชสีมานายมานพเหล่าจันทึกครับ
สามฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ
ชนะสองเสมอหนึ่งลูกศิษย์ของสทจ๋าครับ
สทชัยวัฒน์สุขเดชะ
โรเบิร์ตจอชัยวัฒน์หรือว่าโรเบิร์ตสิงห์นครหลวงเดิมนะครับ
ระยะหลังนั้นกลับมาโชว์ฝีไม้ลายมือไว้ดีครับ
แม้ว่าจะเขากระดูกประสบการณ์แล้วก็อายุนั้นมาก
แต่คุณภาพนั้นยังเต็มพิกัดครับ ทางด้านโรเบิร์ตก็เป็นต้องบอกว่าด่านอรหันต์เลยครับ เก๋ามากประสบการณ์ แก่แต่ต้องบอกว่านี่ครับเหมือน
ยิ่งแก่ยิ่งเพชรเลยครับ

มะพร้าวเท่ามะละกอครับ

เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีครับนักชกรุ่นน้อง

โอ้โหต้องบอกว่าอายุนั้นต่างกันเยอะนะครับแต่

อะไรก็ช่วยไม่ได้ครับ
อยู่ที่หัวจิตหัวใจและการเตรียมตัวฟิตซ้อม
อายุอนามเนี่ยห่างกันเท่าตัวเลยครับ
เน้นไปที่ต้นขาครับพับนอกพับใน

โรเบิร์ตพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ

มีลูกคู่ครับแต่แม่ดูครับรุ่นน้องนั้นไม่เกรงศักดิ์ศรีเลยครับ
ไอ้หินพยายามจะใช้หมัด แล้วก็จับจังหวะอยู่ครับพยายามจะ
สร้างจังหวะตัวเองวางซ้ายโรเบิร์ตเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกัน อืมนี่ครับขวานาบเข้าไปครับ
ทุบด้วยฮุกซ้ายครับ พยายามจะสวนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับไอ้หิน
มาอีกแล้วครับแข้งขวาของไอ้หินเอาละครับ
ต้องบอกว่าโรเบิร์ตเนเป็นมวยที่เก่งสองแบบครับ
ทั้งมวยไทยและก็มวยสากล
ต้องบอกว่ามวยสากลให้หมัดหนักครับ
ในอดีตนี่ตอนที่ใช้สิงห์นครหลวงนี่
เจอกับคู่ต่อสู้สองยกนี่ต้องเอาให้อยู่เลยครับ

แต่ปัจจุบันนี้ต่อยสามยกครับโอ้โห
และต้องบอกว่าค้นพบตัวเองแล้วครับ
สามยกของโรเบิร์ต
หินนั้นพยายามจะเสียบขวาแล้วมีถีบซ้ายไว้

พยายามจะวางแข้งขวาเจอหมัด

ขยับมา หัวด้วยแข้งซ้าย
ไอ้หินครับหินสมชื่อครับ
ตั้งรับจับทางแบบนี้ไม่ใช่สไตล์ครับ

กต้องลุยเลยครับถอยไม่ได้ครับ
ที่นี่ต้องเน้นเกมที่สนุกดูเดือด
แพ้ชนะนั้นเป็นเกมกีฬาเราไม่เน้นการพนันนะครับไทยรัฐ
โอ้โหพยายามจะเสียบขวาครับไอ้หิน
มาแล้วครับแข้งขวาของไอ้หินอาศัยจังหวะความเร็วแล้วครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ ไทยรัฐมวยไทย
สำหรับคู่เปิดหัวของรายการครับโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์กับไอหินค่ายแสนสุขยิมครับ
ผ่านไปแล้วหนึ่งยก ต้องบอกว่ายกที่ผ่านมาเนี่ย
ขยันออกอาวุธมากกว่าครับนักชกรุ่นน้องครับ

การเดินอยู่ที่นักชกในมุมแดงครับ

แต่ไอ้หินนั้นไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับ

เอาละครับแล้วก็ฝากรายการร้องได้ให้ล้านครับ
สัปดาห์นี้เอาใจช่วยคุณพัชระพัชลีธรรมชัยครับ

ที่ต้องจากลูกสาวมาทำงานที่กรุงเทพเพื่อใช้หนี้ครับ
ส่วนลูกสาวของคุณพัชรีอาศัยอยู่คนเดียวครับ
มีอาการป่วยทางโรคสมองฝ่อครับ

รายการร้องได้ให้ล้านครับลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ

สามสิบสอง เอาละครับบนเวทีนั้นกำลังสนุกทีเดียวครับ

โรเบิร์ตนั้นพยายามจะคู่รุ่นน้อง

เน้นที่แข้งขวา ดึงแล้วพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับ
โรเบิร์ตนั้นขวาวัดระยะโอ้ช้าไม่ได้ครับโรเบิร์ต
ช้าปั๊บนี่เจอแทงเลยครับเสียบด้วยเข่าขวาของไอ้หิน
นี่ครับพยายามจะฮุกขวาครับ
เสียบนี่ครับแม่เสียบขวาแล้วตบด้วยศอกตามเข้าไปครับไอ้หิน

รุ่นหลานไม่กลัวรุ่นน้าอย่างนี้ครับไอ้หินวางแข้งขวา
ชิงจังหวะครับโอ้โหกำปั้นซ้ายยัดกระแทกเข้ามาครับ
โรเบิร์ตเกาะในไอหินตี
พยายามจะชิงออกอาวุธครับไอหิน โอ้โห
เอาละครับอาวุธนั้นอยู่ที่รุ่นน้องครับ
แต่ลูกขู่นั้นอยู่ที่รุ่นพี่ โอ้โหสายยาวครับ อ่าครับเริ่ม
จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้แล้วครับโรเบิร์ต
อย่างที่พี่อ้นเรียนในช่วงต้นครับไม่ใช่ของถนัดครับ
เอาละครับโอ้ขยับมาพยายามจะวางซ้ายแต่เจอนี่ครับ
ไอ้หินพยายามจะสวนด้วยแข้ง จังหวะไอ้หินนั้นเร็วกว่าแล้วครับ
โรเบิร์ตนั้นพยายามจะขู่พยายามจะเน้นที่แข้งซ้าย
แล้วครับเข่าซ้ายของโรเบิร์ตมาแล้วครับ
โอ้ ยเสียบ ซ้ายครับ และนี่ครับเน้นที่ซ้ายเป็นหลักครับ โอ้ ย
จะเป็นซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าครับเสียบขวา
นี่ครับวางด้วยแข้งอีกที พยายามคู่แล้วครับ
เบียดเข้ามาต่อยลำตัวโอ้ย
จุกครับ แม่นวดมาตลอดครับ โอ้โห
ต้องบอกว่าแข็งโป๊กเลยครับแม่โรเบิร์ต
รูปเกมทางด้านไอหินอาวุธไม่ได้แพ้นะครับ

โอ้พยายามจะตัดฐานล่างก่อนแล้วครับไอ้หิน
เอาละครับโรเบิร์ตสบช่องเล่นงานบริเวณลำตัว
เหมือนรู้ว่ารุ่นน้องนั้นท้องอ่อนครับ

โอ้โหมาแล้วครับพยายามจะคืนด้วยหมัดเหมือนกันครับไอ้หิน
อ่าครับตั้งกำแพงคาไว้ครับที่มุมแดงครับ

โรเบิร์ตเดินซ้ายมา
ไอหินคืนครับพยายามจะเน้นที่ต้นขาครับ
โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายและเสียบด้วยเข่า

ครับนี่ครับพยักหน้าเลยครับโรเบิร์ต

การเตือนครั้งที่สองไปที่นักชกรุ่นหลานครับ
โอ้โหเอาละครับไอ้หินเบียดเข้ามา

ระเบิดทีบซ้ายไว้ไอ้หินพยายามจะวางแข้งขวา

โอ้โหนี่ครับขวาแม่พยายามจะเติมอีกที

เอาละครับกล้ากล้าออกแข้งขวาดูครับโอ้
หมดยกที่สองครับ ไทยรัฐมวยไทย

ผ่านไปสองยกครับพลาดซะแล้วครับ
ทางด้านไอหินค่ายแสนสุขยิมครับ
เดี๋ยวดูครับจุดเกิดเหตุครับอย่างไรครับ
พยายามที่จะเน้นที่หมัดขวานะครับนี่ครับ
หมัดขวาหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับโรเบิร์ต
นักชกรุ่นพี่แต่โอ้โหพอเจอนี่ครับ

เป็นมวยที่หมัดหนักเอาเรื่องอยู่แล้วครับ
กระซวกเข้าไปครับเต็มๆครับเอาละครับ
ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

อ้าวนี่ครับได้เหลี่ยมครับจังหวะตัดล่าง
แม้ว่าจะเสียนับแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ในยกที่สามนี่โอกาสที่จะเร่งแรงแซงผ่านนั้นมีครับ
หินพยายามจะเน้นล่างแล้ววางแข้งขวา
เอาละครับไม่เดินนี่เข้าทางรุ่นน้องเลยครับ หินขยับ ดึงนิดคืนด้วยแข้งขวาอีกแล้ว
โรเบิร์ตพยายามจะคุมเกมวางซ้าย
นี่ครับกระโดดปรีเข้าไปเลยครับ
ขยับมาโรเบิร์ตหัวด้วยแข้งซ้าย
อ่าครับ ไอหินวงในล็อกแม่แต่ตีไม่ได้อ้าวครับยังได้ครับ
พยายามจะอาศัยลูกเก๋าแล้วครับโรเบิร์ต ไอ้หินเป็นฝ่ายขยับ
โอ้ยนี่ครับหลวมเจอแข้งขวาแล้วโต้ด้วยแข้งซ้าย
โรเบิร์ตขยับเข้ามา ตีด้วยเข่าขวาครับโรเบิร์ตผลักออกมา
ไอหินตั้งต้นใหม่ครับเจอแข้งซ้าย
เริ่มคุมเกมครับโรเบิร์ต ขยับมาเกาะในวางด้วยแข้งขวาครับ
พยายามจะอาศัยลูกเก่าแต่โอ้เอาแล้วครับแข้งขวาของไอ้หิน
ขยับมาวางขวาโอ้แล้วพยายามจะต่อยขวา
โรเบิร์ตอ้าวอย่าคุมเกมเยอะนะครับแม่
โรเบิร์ตเข็นครับ ไอหินหวดซ้ายเติมขวา
โรเบิร์ตเก็บอาวุธอย่างเดียวไม่ได้เหมือนกันครับ
พยายามจะขู่รุ่นน้องเจอแข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โห
ยกนี้นี่ไอหินทำดีเหลือเกินครับขยับมาวางขวา
มาครับค่อยขยับครับ
กรรมการเบรกเกมทั้งคู่ครับเตือนเลยครับ
หินขยับเข้ามาโรเบิร์ตก็ไม่หนีครับ
สายลูกเก่าครับดูครับเออ โอ้

คืนได้โอ้ยแม่แล้วถีบกระเด็นเลยครับ
จังหวะดูครับทีเด็ดทีขาดนี่ต้องยอมรับในความเก่า
ก็ดูประสบการณ์ของโรเบิร์ตแล้วครับ
มาซ้ายมา รู้จังหวะเข้าทำครับแต่ดูครับไอหินไม่กลัวโอ้ยเบิ้ลแข้งเข้าใส่ครับ
ต้องเดินครับในช่วงปลายยกครับ

ไม่เป็นผลดีต่อคะแนนครับแล้วต้องบอกว่า
ไม่เป็นผลดีกับการให้รางวัลครับแข้งขวา
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับไอ้หิน
โรเบิร์ตนั้นเก๋ากระดูกประสบการณ์พยายามจะเก็บและพยายามจะโต้คืน
พยายามจะอาศัยจังหวะเลยครับ มาครับ
หลุดโรเบิร์ตแม่ก็คืนไม่ถนัดเหมือนกัน
ซ้ายซ้ายโอ้โห
โรเบิร์ตจับในล็อกแล้วพยายามจะตี

ครับในช่วงปลายยกสำคัญแบบนี้
คู่ขี้ครับแข้งขวาเก็บได้เติมอีกที

โรเบิร์ตพยายามจะแทงเข่าซ้ายคืน

แต่เจอแข้งซ้ายของโรเบิร์ตปิดเกมปิดฉากเลยครับ

โอ้โหสามนาทีสุดท้ายเป็นสามนาทีที่
ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาเลยครับ

ต้องบอกว่าสถานการณ์

ตัดล่างทิ้งไปสองครั้งติดๆครับ
แล้วพยายามจะหวดด้วยแข้งขวาครับแบบนี้ครับ
นี่ครับทีมงานของค่ายไอหินครับ

ใครจะชนะบนเวทีครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่เรียกได้ว่าเพิ่ง
เป็นคู่แรกของเรานะครับดุเดือดขนาดนี้ เอาละครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่ It's time for Fight the Prize.
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย
ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร
นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ ห้าพัน บาท
คุณผู้ชมครับนี่แค่คู่แรกของเราเท่านั้นนะครับ
คู่หน้าจะขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์